ไหนพูดเรื่องดนตรีแล้วไปต่อเรื่องดนตรีกันเลยนะคะ

คุณชอบเวลาวงดนตรีคุณชอบตำแหน่งไหน

ใช่ไหมถึงจะอยู่ข้างหลังแต่เขาคุมทุกอย่าง
มือกลองคนนี้อายุแค่สิบเอ็ดขวบเท่านั้น

มือกลองเมื่อสักครู่นี้ก็คือเด็กชายพีรพงศ์เบิดสูง

นี่เขาใช้กลองชุดแบบคือของผู้ใหญ่นะ

ไม้กลองเนี่ยเป็นไม้แบบไม้อะ
ผมว่าผ่านศึกมาเยอะพอสมควร
ใช่ซึ่งน้องพีเนี่ยเขาตีไม่ยั้งเลยแล้วก็สนุกมาก

ทุกคนก็อินไปกับจังหวะกลองของน้องพี
แล้วก็โยกย้ายใส่สะโพกกันเพลินเลยนะคะ
นี่เป็นงานแห่นาคที่วัดบ้านสร้าง

วงดนตรีที่น้องพีเล่นอยู่เนี่ยบอกว่า

แล้วก็เล่นในวงตั้งแต่น้องเนี่ยห้าถึงหกขวบเท่านั้นเอง

แล้วถ้างานไหนเห็นน้องพีเป็นมือกลองนะ

เขาว่าคุณดูดิ เต้นกัน คุณพี่ด้านหน้าคุณพี่ด้านหน้า
ลืมอายุเลยจริงนะคะและที่สำคัญ

งานบุญด้วยส่วนหนึ่งพัฒนาฝีมือด้วยส่วนหนึ่ง
น้องพีก็ได้รับเงินเป็นค่าขนม
คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวภูมิใจมาก
สาวกระโปรงแดงกระโปรงเขียวนี่ก็จัดเต็มเหมือนกันนะฮะ
ใช่โอ้เหล่านางฟ้าก็เพลิน